ขอให้มองความเป็นกลางไม่มีสีเสื้อไม่มีอคติใดๆกับผม

คดีเนี้ย ผมโดนอะไรแน่นอน

ผมก็ไม่ใช่คนดีนะผมต้องบอกผมผมผมก็เลวเลวในบางส่วน
แต่ไม่ได้เลวร้ายจนเกินไป
แต่ว่าแสดงไม่ได้แสดงตอนเข้านะครับแสดง ครับ แสดงหลัง
แสดงเข้าไปแล้วตอนผมอยู่บนห้อง
แล้วก็ก่อนที่จะเข้าห้องผมเนี่ย
ได้มีการไปบุกจี้ลูกน้องผมก่อน
อยากให้สังคมรับรู้ให้ความเป็นธรรม
อย่ามองว่าเสื้อเหลืองเสื้อสามนิ้วอะไรกัน
เอาความเป็นจริงเนี่ยปืนเต็มไปหมด

มองเป็นกลางไม่มีสีเสื้อ

ไม่มีอคติใดๆกับผม
คลิปที่เขาเปิดมาว่าผมนัดที่จรัญสามห้า

เปิดให้สังคมรับรู้ว่า คดีเนี้ย ผมโดนอะไรแน่นอน

และผมไม่ได้มีอะไรผมก็ไม่ใช่คนดีนะ
ผมต้องบอกผมผมผมก็เลวเลวในบางส่วนแต่ไม่ได้เลวร้ายจนเกินไป

เอาหลักฐานมาพูด ไม่ได้พูด
ลอย ไอ้ส่วนคดีพยายามฆ่าไม่ว่าวงจรปิดที่ไหนเนี่ยที่ว่าเสี่ยโป้ท้า

เปิดมาเลย นะ ผมก็อยากอยากจะให้เปิดจริงๆอะเพราะ
ผมไม่อยากให้คดีนี้เงียบด้วย เพราะผมไม่กลัว ผมไม่ผิด
ผมไม่ได้ผิดในข้อหาพยายามฆ่า ผมก็พูดเลยว่าผมไม่ผิดในข้อหาพยายามฆ่าแน่นอน
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราได้มีการพูดคุยหรือว่าทางคู่กรณีมีการติดต่ออะไรเรามาไหมคะ
ก็มีติดต่อก็อย่างที่ผมเปิดเปิดให้ดู
อืม เขาติดต่อเรามายังไงบ้าง อืม
ติดต่อก็ ผมไม่พูดดีกว่านะให้อันนี้ให้มันเป็นในชั้นศาล
ใช่ไหมต้องออกมาหาสื่อเหรอ
ถ้าอิทธิพลจริงๆอะจะโดนแบบเนี้ยที่เปิดกล้องให้เห็นเหรอ
สังคมไม่รับรู้ไงวันนั้นที่ตำรวจจับปืนฝั่งคู่กรณีได้

แต่อันเนี้ยผมเอาเปิดมาให้ดูเลยว่าผมโดนยังไง

เพราะมันอัดอั้นจนต้องเปิดแล้วต้องบู๊แล้ว
ไม่บู๊ก็ตาย บู๊ก็ตาย
ที่หาว่าจะทำร้ายองค์กรตำรวจ แต่ว่าต้องบอกกับผู้บังคับบัญชาและผู้ใหญ่ อืม
ผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมือง ว่า ผมไม่ได้คิดจะทำร้ายองค์กรตำรวจ แต่ผมไม่ได้รับความเป็นธรรม
ผมโดนกระทำผมโดนจะโดนโดนอะไรอีก

ผมก็ประชาชนคนหนึ่งเหมือนพวกท่านน่ะ
ถ้าผมหลบหนีผมไม่ไปมอบอีกวันหนึ่งหรอก
เกิดเหตุยี่สิบแปดผมมอบยี่สิบเก้านะครับ ใช่ไหมแล้วผมไปสอนอกับน้องชายผมด้วย อืม
น้องชายผมเป็นคนไปแจ้งความคนแรก ตำรวจไม่รับแจ้งความตำรวจบอกว่ารัฐเป็นผู้เสียหาย
ก็ตามตามขั้นตอนกระบวนการยุติธรรมไป
คือมาเลยเพราะผมของผมเนี่ยที่ผมเปิดไม่หมดเนี่ยของผมแน่นไง
ของผมแน่นท่านหันไปดูกล้องวงจรปิดผมสิว่ากี่ตัว
และผมไม่ได้ทำผิดกฎหมาย ผมเปิดให้สังคมรับรู้ว่าการกระทำเนี้ยมันผิดกฎหมาย
แล้วคิดไหมครับว่าหลังจากเนี้ยเนี่ยออกมาเปิด

ก็สังคมก็ผมก็ถึงบอกสังคมว่า

ที่นักศึกษาออกมาเขาก็คงคงคิดแบบนี้
ปฏิรูปปฏิรูปอะไรปฏิรูประบบราชการอะไรแบบเนี้ย

เพราะผู้ใต้บังคับบัญชารายงานให้ผู้บังคับบัญชาไม่หมด

ผมอยากมีโอกาสที่จะขอเข้าไป
อธิบายและเอานำคลิปกล้องวงจรปิดทั้งหมด

ก่อนวันวันที่ผมจะรู้ว่าผมเจออิทธิพลเนี่ย

มีคนหนึ่งคนคนหนึ่งพูดว่า
แต่ผมต้องบอกก่อนนะ ผมไม่รู้ว่า
แต่ผมรู้ว่าเป็นใครเอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวพูดไปเดี๋ยวเขาฟ้องผมได้

ผู้ใหญ่คนไหนก็เคลียร์ให้มึงไม่ได้

คือเรากำลังจะบอกว่าเรากำลังโดนกลุ่มผู้มีอิทธิพลเนี่ย

แล้วคือถึงบอกว่ามีการเรียกเงินผมสิบล้าน

ๆอืมผม โดน จริง เรียกเงินนี่ใครเป็นคนเรียกเงินจากเราคะ

เรียกหลังจากที่มีการยิงกันแล้ว
บอกว่าถ้าผมไม่จ่ายจะชี้ผมกับเพื่อนผมที่เป็นคนมีตังค์ทั้งคู่

ผมกล้าท้าเลยว่าเปิดกล้องวงจรมาเลย

ผมโดนแค่ไม่กี่ข้อหา แต่พยายามฆ่าผมหลุดแน่นอน
แล้วเพื่อนผมเนี่ยไม่โดนสักข้อหาเลยเพราะวิ่งหนีคนแรก นะครับ
คือมีคนมายื่นข้อเสนอสิบล้านเพื่อ ให้จบ ใช่
ใช่ แล้วผู้สื่อข่าวไปตามดูข่าวเก่า
เขาบอกว่าผมเป็นคนโทรยื่นข้อเสนอเงินให้เขาห้าแสน จริงไหมได้ดูไหม อืม

ผมไม่เคยโทรหาเขาว่าจะยื่นเงินอะไรให้เขา
ว่าจะยื่นเงิน ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่เป็นคราวนี้เป็นผู้ใหญ่คนหนึ่งจะยื่นเงินให้เขา
ไม่ใช่ผมแล้ว มันมันกลับไปกลับมา
แต่ผมก็อาจจะมีโกหกโกหก โกหกในสื่อบ้างว่าว่าผมไม่มีอะไรผมผิดอะไรผม
อันนั้นมันต้องเป็นสิทธิ์ที่ผมจะป้องกันตัวผมไปสู้ในชั้นศาล
แต่ผมมั่นใจคดีพยายามฆ่าผมไม่ได้ทำ อืม
นะครับ เอามาดูไม่ เซ็น ใช่มาถึงในห้องนอนแล้วแสแสดงหมายพี่ อะ คือมามาถึงใน ห้องนอนแล้ว
อันนี้ผิดกฎหมายไหมครับ ใช่ไหมผมต้องการแค่ผิดเป็นผิดถูกเป็นถูก
อย่างคดีพยายามฆ่าผมเนี่ย กล้องวงจรปิดเปิดออกมาเนี่ย
พยายามฆ่าผมหลุดแน่ ผมจะยิงไม่ยิงไม่แล้วแต่อืม
จะยิงไม่ยิงไม่รู้ มันมีเหตุผลของมัน อ่า
แต่ที่เขาโดนเนี่ยโดนที่บอกว่าเพื่อนผมเจาะยิงเนี่ย
กล้องวงจรปิดเห็นหมดเพื่อนผมวิ่งหนีคนแรก
เขาถึงไม่ กล้าเปิดคลิปกัน เปิดมา เลย ถึงผมจะยิงก็แล้วแต่ อืมอืม
แต่ผมไม่ยิงใส่เขาแน่นอนถ้าสมมุตินะถ้าเปิดมาเห็นผมยิงนะ

ตัวเราเองอะอยากจะเรียก ร้องให้ ทางเจ้าหน้าที่ ตำรวจ เปิดคลิป ให้เปิดเลย เพราะ ใครๆก็คิดว่
วงจรปิด ผมเป็น เจ้าของสลีผมบอกเปิดมาเลย จะ ว่าผมยิงจะเห็น อืมอืม เออ
ผมยิงก็แล้วแต่ แต่กูมั่นใจแน่ กระสุนใน สิ่ง อืม

ทำเนี่ยสิ่งที่กูกระทำลงไปเนี่ยไม่มีแน่นอน

ต้องบอกก่อนผมอยู่ในวง ผมลงไปดู
แต่ว่า ก่อนที่จะเกิดเหตุเนี่ย กาดผมในกล้องวงจรปิดนะ
การ์ดผมได้มาดึงผมและผู้คนได้วิ่งออก เพราะมีระเบิดตรงกลางนั้นอือฮึ
และด้วยความที่ผมรักน้องชายน้องชายแท้ๆในสายเลือด
ผมต้องทำยังไงอะ เพื่อที่จะให้น้องชายไม่โดนระเบิด อืม
การ์ดดึงผมแค่คนเดียว ดึงออกไป เดี๋ยวกล้องวงจรปิดเปิดออกมาเห็นหมดอะ
แต่ผมมั่นใจคดีพยายามฆ่ายังไงผมหลุดอยู่แล้ว
เพราะผมไม่ได้ยิงใส่เขาตามที่เขาให้ข่าวครั้งแรกที่โกหกมาตลอด
เออว่าแต่พ่อยิง ทาง ยิงเออแล้ว ยิงใส่เขา ไม่ยิงใส่เขายิงใส่เขาโดนเขาเลย
นที่ก้น เออมันมันมันไม่ใช่นะครับ
แล้วที่เขาบอกว่าพวกเสียโป้เองวันนั้นเนี่ยมีเป็นร้อย
ต้องบอกก่อนว่าวันนั้นมีห้ากลุ่ม ห้ากลุ่ม อืม
พวกเสี่ยคำว่าพวกเสี่ยโป้เนี่ย เสี่ยโป้มีแค่สามคน กับพวกน้องชายอืม
อันนี้คือพวกเสี่ยโป้แต่ถ้ากลุ่มโอรส กลุ่ม อื่น กลุ่มอื่นๆไม่ใช่ พวกเสี่ยโป้ นะครับ อื่นที่มากลุ่ม อื่นๆที่มาผสมอืม
ที่เขาโดนคดีเขาไปประกันตัวกันเอง เสี่ยโป้ไม่รับรู้ นะครับ ครับ อ่า
แต่ฝั่งนู้นน่ะกล้องวงจรปิดตามท้องถนนท่านเปิดออกมาสิ มีเป็นร้อย อืม
แล้วฝั่งนู้นเขาไม่ธรรมดา ก็อย่างที่ผมบอก ผมเจออะไรอยู่
ผมต้องการแค่เรียกร้องให้ไอ้คดีแบบเนี้ยผมผมไม่ต้องการให้ใครให้เจ้าหน้าที่ตำรวจติดคุก
เขาทำตามหน้าที่ของเขาก็จริงแต่ว่า ท่านทำผิดกฎหมาย อันนี้ท่านต้องยอมรับ นะครับ อืม อืม อืม
ผมไม่ต้องการทำให้องค์กรตำรวจเสื่อมเสียบอกแล้ว ผมไม่ต้องการทะเลาะกับตำรวจ
แต่ผมต้องการความเป็นธรรมว่าผมเจออะไรอยู่ทำไมฝั่ง ผมโดนออกหมายสองคนครั้งแรกเนี่ย
ทั้งที่ไม่มีอะไรเลยคำพูดคนคำพูดผู้เจ็บ เปิดกล้องมาสิ
เคนเซนเจาะยิงเหรอเจาะยิงคอเปิดมาสิบอกมีกล้องแล้วนี่เปิดมาสิ
แค่นี้ คนวิ่งหนีโดนคดีพยายามฆ่าท่านรับ เจอเรา
นี่คือนี่คือการค้นบ้านที่ถูกต้องนะครับ ครั้งแรก
จะมาค้นบ้านนะคะ แต่ ว่าเราขอถ่าย ภาพไว้ แค่นั้นเองนี่ อ่าคือแสดงหมาย ค้น
ใช่ครับเนี่ยแสดงหมายค้นให้ เห็น นะครับ อ่า เพื่อที่จะ
เพื่อความปลอดภัยของทางโรงงาน เราด้วย นะคะอะ อะเนี่ย
นี่คือแสดงหมายค้นนะครับ นี่อย่างนี้คือถูกต้องถูกกฎหมาย
แต่อย่างที่ทำเนี่ยผิดกฎหมาย นะครับ
เนี่ยเดี๋ยวเขาจะมุดเข้าไปเลย เพราะมันจะมีประตูอีกชั้นหนึ่ง อ่า
แต่ว่าประตูนั้นล็อกไม่ได้ นะครับ เดี๋ยวให้ผู้สื่อข่าวไปถ่ายได้ อืม
แล้วพอเขาบุกเข้าไปแล้วเนี่ย
เนี่ยมันไม่มีคนอยู่หน้าบ้านไงตอนเนี้ยมันไม่มีคนอยู่หน้าบ้านอะไร
ที่จะเซ็นหมายค้นอะไรเลยเขาไปเข้าไปเลย ก็คือมุดเข้ามาเลย
มุดเข้าไปเลยแล้วก็ไปโผล่ตรงนู้นถามคนงานว่าห้องผมอยู่ไหน
ก็มาเคาะหน้าประตูห้องผมผมออก มาเปิด ผมออกนี่คือคลิปจากกล้อง คือตึกมัน เชื่อมกันใช่ไหมคะ
คลิปจากกล้องวงจรปิดและคลิปจากมือถือผมผมออกมาเปิดเขาก็ มาอย่างนี้
มางี้แล้ว อืม หมอบลงหมอบลง เอามือไขว้หลังหมอบลง
ปืนอยู่ไหนปืนอยู่ไหน ครับผม เออ
คือวิธีการพูดนี่คือถามหา เกิดไม่มีการ ตั้งกรรมการอะไร
ศาลจะเป็นผู้ตัดสินผมว่าผมผิดหรือถูก ศาล
ศาลทุจริตประพฤติมิชอบกลาง แล้ว ก็ปปทปปช อ่า
ก็คือเสี่ยโป้ก็คือจะฟ้องถ้าเกิดว่ายังนิ่งเฉยยังไม่มีอะไรต่อ
ผม ทุกคนในโลกโซเชียลตอนเนี้ยมองว่า อืม
ผมเสื้อเหลือง สามนิ้วอะไรแล้วแต่อย่าไปมองเสื้อเหลือง
ทำผิดกฎหมายก็ติดคุกนะครับ อย่าเอาคนแบบผม
ไปแปดเปื้อนถึง ถึงอย่างนั้น ผมก็เป็นประชาชนที่แสดงจุดยืน
แค่นั้นเองแสดงจุดยืน ผมก็ประชาชนตัวเล็ก
ไม่มีอิทธิพลอะไร นะครับ อืม ที่
ที่ผมต้องการคือชี้แจงให้ท่านรองผบ.ทราบว่า
ผมไม่ได้แจ้งความเท็จ นะครับดู อืมแล้วสรุป แล้วเราเราได้ไปดำเนินคดีอะไรบ้างหรือยังคะหรือว่า เออ ตอนนี้ผมร่างกฎ ยัง
ละร่างละละละให้ทนายร่าง ให้ทนายสี่คน อืม
ร่างข้อกฎหมายทั้งหมด แต่ยังไม่ได้ดำเนินคดี ยังไม่ได้แจ้งความ
ใช่ครับผมยังยังไม่ได้เข้าคือลงบันทึกประจำวันการแจ้งไว้แล้ว
แต่จะไปแจ้งที่ศาลทุจริตประพฤติมิชอบ กลางประพฤติมิชอบ
แล้วก็ปปทปปช นะครับเพราะถ้าฟ้องในองค์กรตำรวจอืม
ผมคิดว่ายังไงก็ ผมเข้าใจอะ ครับ ก็ต้องไปตรงนู้น เออ
แล้ว กรณีที่เขาขึ้นบ้านเราอะเขาขึ้นเข้าไปบ้านเราได้ยังไงอะ อ่าอธิบายหน่อย คือบ้านผมเปิดอยู่แล้ว แต่ทุกวันนี้ต้อง
ล็อกเลย ทุกวันนี้ต้องล็อกเลย อืมเพราะเดี๋ยวผมกลัว อืม
แบบว่าเอาอะไรมาวางในบ้านผม นะครับ ซึ่งยาเสพติดเนี่ย
ผมไม่ยุ่งเกี่ยวอยู่แล้ว แล้วทางนั้นให้ข่าวว่าฝั่งผม
ทางผมได้ดูนะว่า ทาง
ทางองค์กรตำรวจแถลงว่าฝั่งฝั่งเสียโป้มียา
ผมไม่มียาในบ้านนะครับในวันนั้นผมไม่มีอะไรเลยในบ้าน
นะครับ แต่บอกองค์กรตำรวจฝั่งบอกว่าฝั่งเสี่ยโป้มียา
เพราะผมก็ดูคลิปอยู่ ฝั่ง พี เอ โป้จับปืนได้ ท่านไป อืม
ท่านไปจับปืนกับยาตรงไหนแล้วมาโยนให้

ผมคงไม่กล้าที่จะไปขอเจอเขาเพราะผมประชาชนคนธรรมดา
ผมไม่รู้จิตใจท่านนะแต่ผมได้ยินข่าวจากพรรคพวก บอกว่าท่านเป็นคนตรงที่สุด อืม
อ่าผมผม อืมก็คือก็ไม่คงไปกล้าไปขอพบขอ คุยอะไร แต่แค่ทำได้ดีที่สุดก็คือการ ก็ เออ
คือเปิดให้ท่านดู แต่ว่าจะฟ้องไม่ฟ้องมันอยู่ที่ผม
ถ้าผมได้รับความเป็นธรรมเรื่องนี้ เรื่องนี้คือผมไม่ฟ้องอยู่แล้ว
ผมไม่ต้องการทำให้องค์กรตำรวจไม่ต้องการให้ใครโดน โดน หนึ่งห้าเจ็ดนี่
คือเขาอาจจะไม่ได้ตั้งใจตำรวจอาจจะไม่ได้ตั้งใจ ครับ
ผมก็ไม่รู้ว่าเขาผมเจออะไรอยู่ ต้องบอกว่าการที่ค้นฝั่งนู้นเนี่ย
ค้นฝั่งนู้นเจอปืนเจอยาแต่ค้นบ้านผมไม่เจอสิ่งผิดกฎหมาย
เพราะผมไม่เคยพบสิ่งผิดกฎหมายในบ้านอะ
ผมเจอยิ่งกว่านี้อีกผม ถึงไม่ค่อยอันนี้เท่าไหร่อืม
แต่คือครอบครัวผมพ่อแม่ผมเป็นโรคมะเร็ง
วันนั้นท่านก็ ตกใจแล้วก็เป็นลม

นี่นี่คือผมเปิดให้ดูแค่บางส่วน

หลังจากนี้ผมไม่รู้ว่าผมจะเจออะไรอีก

เดี๋ยวผมบอกก่อนว่าจะมีคลิปตอนผมเปิดประตู ในกล้องวงจรปิด อือฮึ
เขามาเคาะประตูห้องผม แล้วผมเปิดประตูออกเขาจ่อปืนใส่ผม
กล้องวงจรปิดจับได้หมด นะครับ แต่ว่าผมยังไม่เปิด อืม
แต่ผมจะให้ดูก่อน พอผมจับกล้องได้เขาก็เป็นคนดี
ไม่ไม่หลายคนเราไม่รู้ไงพี่
เขาก็แสดงหมายให้ผมตอนแรกแต่ผมไม่ได้อ่าน เพราะผมหมอบอยู่ นะครับ
เดี๋ยวดูหมายว่าหมายเป็นเป็นเป็นหมายหมายหมายบ้านไหนมั่ง
นี่หมาย เดี๋ยวต้องเปิดหมาย เดี๋ยว นี่นี่นี่หมายหมายค้น
นี่หมายค้นนะครับ หกสิบทับยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่
แต่เขาเขาค้นยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าด้วย
ไม่แสดงหมายค้นให้เจ้าของเห็น นะครับ ครับ
คลิปกล้องวงจรปิดท่านดูฝั่งนู้นว่ามันมีทุกตัวอยู่แล้ว นะครับ ครับ
ผมอยากจะบอกถึงท่านรองผบที่บอกว่าผมจะแจ้งความเท็จ

ขึ้นมาโดยที่พวกนี้ไม่รู้เลย คนงานไม่รู้อะไรเลย
ตื่นแล้วเสียงเด็กแล้วคราวนี้มาจ่อปืนให้
จ่อปืนให้เอา แล้วก็ แล้วก็มีการ อืม
เดี๋ยวดู เนี่ย

แล้วก็มีการเจ้าหน้าที่ได้มีการถ่ายกล้องไว้
แต่ผมเชื่อมั่นว่าเจ้าหน้าที่ไม่มีคลิปตอนเข้ามาให้ผมให้ทางผมและเจ้าของบ้าน
พ่อผมไม่มีการเซ็นหมายใดๆทั้งสิ้น
เขาตอนสุดท้ายเขาเอาหมายไปให้ คนอาศัยเซ็นตอน สุดท้าย นะครับ อืมอืม

เพราะผมไม่เซ็นอยู่แล้วเพราะผม
ผมนี่นี่เขาเข้าไปแล้วนะครับ เข้าไปแล้ว

และมีชุดนอกทั้งนั้นเลยไม่มีใครใส่เครื่องแบบเลยบางคน
เขาแสดงหมายหมายค้นนี่คือหลังเดียวหรือสองหลังอะ สองหลัง
แต่ว่าแสดงไม่ได้แสดงตอนเข้านะครับครับ
แสดงเข้าไปแล้วตอนผมอยู่บนห้อง
แล้วก็ก่อนที่จะเข้าห้องผมเนี่ยได้มีการไปบุกจี้ลูกน้องผมก่อน
แต่ผมจะเปิดแค่กล้องแค่ สาม ตัวก่อน ครับ
ผมยังไม่เปิดกล้องที่ใช้ในศาลทุจริตประพฤติมิชอบ
นี่คือไม่มีใครอยู่หน้าหน้าบ้านประตูเปิดประตูเปิดตลอด
ตอนนี้ต้องล็อกแล้วประตูเปิดตลอด ไม่มีใครที่จะมาเซ็นหมายค้นตอนที่เข้าเลยนะครับ
อยากให้สังคมรับรู้ให้ความเป็นธรรมว่าอย่ามองว่าเสื้อเหลืองเสื้อสามนิ้วอะไรกันเอาความเป็นจริงเนี่ยปืนเต็มไปหมด ไม่ได้เข้าแค่นี้
เดี๋ยวจะมีฉากเข้าไป แต่ผมจะเปิดแค่บางส่วน อือฮึ
แต่อีกบางส่วนผมขอใช้ในชั้นศาลเพราะมันมี สามสิบหก ตัวกล้อง อืมอืม
แล้วหมายจับหมายที่แสดงให้ผมเห็นตอนที่ขึ้นไปแล้วเนี่ย
ตอนที่บุกเข้าบุกเข้าบ้านบ้านของผมแล้วการความเป็นธรรม
สังคมเนี่ยบอกผมว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่ฝั่งผม
และไม่เคยเห็น ผมต้อง เพราะเจ้าหน้าที่เป็นกลางอยู่แล้ว
แต่ว่าครั้งนี้เจ้าหน้าที่ทำผิดกฎหมายผมก็อยากให้กฎหมายเป็นกฎหมาย
ก็เลยอยากให้ดูแล้ว อยากจะบอกถึงผู้บังคับบัญชาด้วยว่า
ผู้ใต้บังคับบัญชา ของนี่ไลฟ์สดอยู่ใช่ไหม แล้วอยู่เบอร์อะไร สิบ เบอร์สิบครับเบอร์สิบ
ผู้ใต้บังคับบัญชาของท่านเนี่ยอาจจะรายงานท่านผิดๆ
ผมอยากมีโอกาสได้เข้าไปชี้แจงว่าผมเนี่ยไม่ต้องการให้ทำองค์กรตำรวจเนี่ยเสื่อมเสีย
ผมไม่ต้องการทะเลาะไม่ต้องการจะฟ้องร้อง แต่ครั้งเนี้ยเขาทำเกินกว่าเหตุ
พ่อแม่ผมก็เป็นโรค มะเร็ง ตกใจ
ผมเลยต้องการให้สังคมให้ความเป็นธรรมกับผม
ว่าผมโดนอะไรมั่งว่าตำรวจอยู่ข้างผมใส่เสื้อเหลืองแล้วไม่ติดคุก
มันไม่จริง อืม แล้วอย่าเอา ผมเนี่ย ไปไปไปเฉียดแปดเปื้อน ไปแปดเปื้อนเลย